สำหรับหนุ่มจอร์จทัปนัทนะคะต้องบอกว่าเขามาหาเราถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีค่ะ
พร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดนะคะเอาใจสำหรับคนที่กำลังรอคอยใครสักคนที่กำลังกลับมา
ซิงเกิ้ลที่มีชื่อว่ายังรอค่ะ
ฉันคนนี้ยังคงเหมือนเดิม ยังรอเธออยู่ที่เดิม ทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนไป
เขามีผลงานใช่เนี่ยเขาถ้าเกิดว่า search หาในใน ไอ จี นะก็จะเป็นแบบจอร์จซิกแพคขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยจ้า
เดินทางมาฝากเสียงร้องกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีเลยนะคะสำหรับจอร์จทัปนัท
เพิ่งจะเปิดตัวซิงเกิ้ลแรกนะอย่างเพลงยังรอ
เพลงรักช้าซึ้งเนื้อหาโดนใจคนที่มีความหวัง
แล้วก็รอคอยการกลับมาของคนรักที่เจ้าตัวเนี่ยลงมือทำเองทุกขั้นตอน
เพลงด้วยนะคะโดยมีสาวแอลกมลวันทายาทของดารารุ่นใหญ่กรุงศิวิลัย
ทุกสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาในเพลงนี้ถือเป็นความตั้งใจที่อยากจะลงมือทำงานด้านดนตรีมานานแล้ว
เลยอยากขอแรงสนับสนุนจากคนรักเสียงเพลง
ลองเปิดใจฟังผลงานของเขาด้วยค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จอชอบผมชอบ

ก็เป็นเพลงที่สมมุติว่าเรามีแฟนใช่ไหมฮะ
แล้วก็เกิดแบบแยกย้ายกันไปอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ยังรอเขาอยู่ผ่านสถานที่ไหน
เราก็ยังคิดถึงเขาอยู่คิดถึงโมเมนต์ที่เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
จริงความยากง่ายคือเราได้ลงทุกกระบวนการ
รู้สึกถึงความว่าเฮ้ยมันก็ยากเย็นเหมือนกันนะ
ก็หนึ่งอย่างก็คือเราตอบตัวเองว่า

ฝากเพลงครับยังรอเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ
ผมได้เขียนเองนะครับแล้วก็ทำเอง
ทำทุกกระบวนการเองทุกอย่างยังไงตั้งใจจริงๆ
ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับยังรอนะครับใน YouTube ครับ

ยังรออยู่ต้องบอกว่านี่เป็นผลผลิตของคนเหนือนะจ๊ะ
เป็นนุ่มเชียงใหม่แล้วก็แจ้งเกิดในผลงานโฆษณา

ก็ต้องหากันนิดนึงอยากรู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง

เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป